มีข่าวดีสำหรับผู้ที่ใช้บริการรถตู้โดยสาร

หลังจากที่ได้มีมาตรการจัดระเบียบย้ายจุดจอด

ให้กับผู้ใช้บริการอีก ยี่สิบ บาทต่อเที่ยว
สาเหตุที่ใช้ตัวเลข ยี่สิบ บาทเป็นฐานนะครับ
เนื่องจากว่าเป็นค่าทางด่วนรถตู้ที่จอด
บริเวณอนุสวรีบวกรวมไว้กับค่าโดยสาร
เมื่อมีการนำรถมาจอดที่สถานีขนส่งหมอชิด

ผู้ประกอบการควรปรับลดราคาลง ยี่สิบ บาท
เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมต่อผู้ใช้บริการ
ส่วนการย้ายจุดจอดรถตู้ไปยังสถานีโดยสารของบขศทั้ง สาม แห่ง

คาดว่าจะดำเนินการเสร็จก่อนการบังคับใช้กฎหมายอย่างเด็ดขาด
ในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้ตามนโยบายของรัฐบาลอย่างแน่นอน
โดยบขศจะเริ่มทดสอบระบบการลงใบเวลาของรถตู้
ก่อนที่จะทดลองนำรถตู้เข้ามาวิ่งจริงในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบแปด กันยายนนี้ครับ